ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซนเตอร์
วันนี้ตำรวจออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่ามีคนตกเป็นเหยื่อแก๊งเซ็นเตอร์
คือทางออนไลน์สูงถึงสองแสนคดี

แล้วบอกว่าที่นครนายกเจ้าของร้านอาหารเจอครับ
มุกใหม่ของแก๊งคอลเซนเตอร์

นายสารประสานคัมมินเลสนะครับ
เจ้าของร้านสาลิกาอำเภอเมือง

บอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวรู้หรือยังล่ะ
ผมเจอเลขคนใหม่ของแก๊งคอลเซนเตอร์
คือติดต่ออ้างเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ
สั่งข้าวร้อยกล่องราคา แปดพันหกร้อย บาทใช่ไหม

อ้างว่าจะมารับสินค้าวันรุ่งขึ้น
ทางร้านก็ทำอาหารตามที่สั่ง
จนวันต่อมาผู้ชายคนเดิมครับ
อ้างว่าลืมสั่งอาหารภาคสนาม

จึงอยากให้ผู้เสียหายสั่งอาหารเพิ่มจากร้านนี้
แล้วก็นำค่าอาหารมารวมบินกันกับข้าวร้อยกล่องที่สั่งไว้

พอสแกนแล้วมือถือรวนคุณผู้ชมมาอีกแล้ว

เริ่มเอกใจแล้วว่ามิจฉาชีพหรือเปล่านะ
นะครับรีบโอนเงินในบัญชีสอง สองบัญชีเนี่ย

หลังจากนั้นก็พยายามติดต่อกลับลูกค้าคนนั้น

แม้ว่าจะไม่สูญเงินในบัญชี
แต่เสียหายค่าทำอาหารไปหลายพันบาทเลยครับ

พอดีมีน้องอีกคนเนี่ยที่รู้จักกันนั่งคุยกันอยู่

งั้นเราก็ลองลองสแกนดู

น้องก็เลยรีบปิดโทรศัพท์แล้วเปิดใหม่แล้วก็มันมีเงินในบัญชี
ของ รีบโอนออกไปหกหมื่นก่อน ไอ้ส่วนของ ยังมีอีกบัญชีหนึ่งแต่พยายามเข้าไปโอน
แต่ว่า มันเปิดแอปไม่ได้เลย

ว่าไอ้หกหมื่นไม่ไม่หายแล้วเลยห้าหมื่นแต่จะค่อยวัดอีกห้าพันค่อยวัดดวง
ว่าเดี๋ยววันจันทร์เปิดงานค่อยดูว่าจะหายไม่หาย
พลตำรวจตรี ภูมิ นทร์สิงหสุดนะครับ ตอนแรกเรา ก็จะ ผสมกัน
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรนครนายก
เปิดเผยบอกว่าได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบ
เบอร์ติดต่อที่มาหลอกลวงผู้เสียหายแล้ว
พยายามมันหาเลขกลใหม่ตลอดแหละมาหลอกมาลวง
จึงไม่ควรกดตอบรับข้อความเหล่านี้ครับ
อีกส่วนที่สำคัญก็คือเงินในบัญชีธุรกรรมออนไลน์
หากเป็นเงินในบัญชีที่ใช้จ่ายออนไลน์ก็ไม่ควรเอาเงินใส่ไว้เยอะ
ไม่ควรจะเอาเงินใส่ไว้เยอะนะครับ
ดูซิวันหนึ่งเราใช้เงินหมุนเวียนประมาณเท่าไหร่ก็เอาใส่ไว้เท่านั้นนะครับ
ไปดูพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงครับ
คือท่านเนี่ยมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
สร้างเสริมภูมิคุ้มกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นะครับผ่านออนไลน์นะที่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
ที่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
คดีนี่ที่แจ้งแล้วที่ไม่แจ้งอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เสียหายไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับส่วนใหญ่เป็นคดีหลอกโอนเงิน
ยังคงหลอกผู้อื่นด้วยการแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อันนี้เป็นแม่ฟอร์มที่ใช้มากที่สุด
หลอกให้โหลดโปรแกรมเพื่อควบคุมอุปกรณ์สื่อสารของผู้เสียหาย
อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการผูกเบอร์ไว้กับบัญชี
เงินฝากที่มียอดสูงครับและหลีกเลี่ยงการตั้งรหัสจากข้อมูลส่วนตัว
พวกนี้นะครับเพราะมันเดาได้หรือบางทีเนี่ยพอมันเข้ามาควบคุมโทรศัพท์
เราได้แล้วนะครับมาไปเห็นวันเดือนปีเกิดมันก็ลองดู
มันเอาเบอร์โทรศัพท์ลองดูและในที่สุดมันก็ปลดล็อกได้
แล้วเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ธนาคารต่าง
เขาจะไม่ส่งลิงก์ให้คุณผู้ชมกด
เพื่อที่จะเด้งไปทำอะไรแล้วนะ

วิธีการของมิจฉาชีพนี่ก็อัปเดตอยู่เรื่อยเลย นะคะ ครับ